เมื่อคืนนี้นะครับกลางดึกเลยประมาณตีสามครึ่งนะครับ
ทางศูนย์วิทยุแจ้งเหตุของสพเมืองเพชรบูรณ์
ได้รับแจ้งเหตุว่ามี สี่ ผู้ต้องขังหลบหนีออกจากเรือนจำประจำจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
กลายเป็นมีคำเตือนให้ประชาชนได้รับทราบเลย
ระวังสี่นักโทษคดียาเสพติดแหกคุกเพชรบูรณ์หนีไปทั้งโซ่ตรวน
ท้ายที่สุดตอนนี้นะฮะตามจับกลุ่มตัวได้หนึ่งรายแล้วนะครับ
คือเหตุการณ์หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ของศูนย์วิทยุรับแจ้งเหตุของสพเมืองเพชรบูรณ์เนี่ย
ได้รับแจ้งเหตุตอนประมาณสักตีสามครึ่ง
ทีนี้ครับก็ระดมกำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยกว่าร้อยนาย
ในการปูพรมตามไล่ล่าตัวนักโทษที่หลบหนีทันทีนะครับ
ก็นักโทษที่หลบหนีมีหนึ่งก็คือนายวัชรินจันบูรอายุ สามสิบห้า ปี
นายพัทรดันัยสื่อสิริธรรมรงค์อายุ สี่สิบ ปี
นายธนดลตันติวนิดเจริญอายุ สิบแปด ปี แล้วก็สี่
ก็คือนายกฤษฎาคงขาวอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
ก็ทั้งหมดเป็นนักโทษในคดียาเสพติดทั้งหมดเลย
เจ้าหน้าที่พยายามเร่งติดตามตัวเพราะเกรงว่าผู้ต้องขัง
อาจจะก่อเหตุทำอันตรายให้กับชาวบ้าน
และขณะหลบหนีนะฮะคือผู้ต้องขังทุกคนถูกใส่โซ่ตรวนไว้ที่ขาด้วยนะครับ
มีชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าเห็นหนึ่งในผู้ต้องขังที่หลบหนี
แถวตลาดโพจันทร์หรือตลาดโต้รุ่งตำบลในเมือง
แล้วก็หนีเข้าไปในเขตพื้นที่ของโรงเรียน
ดังนั้นครับชุดสืบสวนตำรวจสพเมืองเพชรบูรณ์
ก็เลยตามเข้าไปตรวจสอบภายในโรงเรียนเมืองเพชรบูรณ

จริงด้วยนะฮะคือสามารถจับกลุ่มผู้ต้องขังที่หลบหนีได้หนึ่งราย
ก็คือนายวัชริน ทีนี้นำตัวมาสอบปากคำเข้มเลยล่ะครับ
จากการสอบปากคำนายวัชรินให้การบอกว่าเพื่อนอีกสองราย
ก็หลบหนีซ่อนตัวอยู่ภายในโรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์เช่นเดียวกัน
อยู่ในที่เดียวกันเนี่ยแหละฮะส่วนอีกหนึ่งรายเนี่ยได้หลบหนีออกจากโรงเรียนไปแล้วนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องเร่งควบคุมตัวนายวัชริน
ส่งกลับเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ต้องตามไล่ล่าอีกสามนักโทษเนี่ยที่หลบหนีนะครับ
เจ้าหน้าที่ยังคงปิดล้อมบริเวณป่าเนื้อที่กว่าสามสิบไร่
ใกล้กับโรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์คาดว่าผู้ต้องขังที่เหลือสามรายอาจจะหลบซ่อนอยู่ในพื้นที่
แต่ล่าสุดของล่าสุดมีรายงานออกมานะครับว่า
กไก่หนึ่งสองหนึ่งสองกรุงเทพมหานครมารับตัวไปหนึ่งคนแล้ว
ส่วนอีกสองคนเนี่ยอาจจะหลบซ่อนอยู่ในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงกับโรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์เนี่ยแหละครับ
ล่าสุดนะฮะทางเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ตั้งรางวัลนำจับเป็นเงินจำนวนถึง หนึ่งแสน บาท
สำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแสผู้ต้องขังที่หลบหนีไปทั้งสามรายเนี่ยนะครับ
โดยขอให้ติดต่อมาที่เรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์หมายเลขโทรศัพท์นะครับ
หรือทางผู้บัญชาการเรือนจำโดยตรงเลยคุณเขาให้เบอร์ผู้บัญชาการเลยนะ
คือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง เก้า นะครับแล้วก็ตอนนี้ทางตำรวจนะฮะ
ชุดขี้คายคดีพยายามที่จะตามไล่ล่าสามผู้ต้องขังที่หลบหนีอยู่นะครับ